ที่เมื่อวานคุณอรัชพรกับคุณภาคภูมิได้เล่าไป

เห็นเหตุการณ์เลยว่ากลุ่มวัยรุ่นสิบคน
ครึ่งหนึ่งในนั้นรุมทำร้ายร่างกายคุณลุงสวัยวัยห้าสิบสองปี
อันนี้คือท่าน้ำหลังวัดเขมาแถวนนทบุรีนะคะ
แล้วคุณลุงยกมือไหว้ ไหว้แบบ นี้ ยังไม่หยุด ยกมือไหว้แบบ ท่วมหัวเลยอะ
วัยรุ่นเหล่านี้อ้างว่าก็ลุงสวัยเมานี่นี่ทำร้ายแบบนี้ โอ้โห
ว่าลุงสวัยเมาแล้วก็พูดว่าพ่อมึงเป็นลูกน้องกู

แต่ทีมข่าวของเราได้คุยกับลุงสวัยวันนี้
ลุงสวัยบอกว่าลุงแค่จะทักเขาว่าพ่อเนี่ยเป็นรุ่นน้องลุง
ลุงบอกว่าใช้คำว่ารุ่นน้อง รุ่นน้อง

ในอาร์มอาจจะฟังผิดหรือเปล่าได้ยินเป็นลูกน้อง
แล้วรุมทำร้ายจนสลบไปแบบนี้นะคะ
คุณลุงบอกว่าพอคลิปนี้เผยแพร่ไปในโลกโซเชียล

นี่คือวัยรุ่นที่ทำร้ายร่างกายคนแก่จนสลบนะคะ
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้กราบขอขมาคุณลุงค่ะ
เอาไปดูบรรยากาศตอนที่เขาขอโทษขอขมาลุงกันหน่อย

ใช่ค่ะมาก้มกราบแบบนี้
เพราะเขาบอกว่าคือที่รุมทำร้ายคุณลุงเนี่ย
แค่ประมาณห้าคนในกลุ่มเขามีสิบคนตามคลิปภาพใช่ไหม
แต่ไม่ได้รุมทำร้ายคุณลุงทุกคนนะ

นี่เขาก็มากราบขอขมาแบบนี้

คุณลุงบอกว่าได้แหวนคืนแล้วนะคะ
โอ้โหยิ่งถ้าฟังเรื่องราวของคุณลุงสวัยเนี่ย

คุณลุงบอกว่าไปนั่งที่ท่าน้ำตรงนี้
เพราะว่าลูกชายลุงเสียชีวิตไปก่อนหน้านี้แล้วก็ลอยอังคารที่น้ำตรงนี้

แล้วแหวนที่ตอนแรกเนี่ยกลุ่มวัยรุ่นเอาไปเนี่ยนะ
เป็นแหวนแบบเป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายที่ทำให้นึกถึงลูกชายอะค่ะ

ไม่อยากจะเอาเรื่องเอาราวอะไรด้วยซ้ำ

ลุงบอกรู้จักมาตัดผมไอ้พวกนี้ตั้งแต่อยู่อนุบาล

แล้วรู้จักกันมาตั้งแต่เด็ก รู้จักตั้งแต่เด็ก
เคยตัดผมให้ตั้งแต่วัยรุ่นกลุ่มนี้

คุณลุงเคยเปิดร้านตัดผมหน้าโรงเรียนเขมา
โอ้โหคุณลุงตัดผมให้ตั้งแต่อนุบาล
พวกนี้โตมาเตะก้านคอลุงอย่างนี้เหรอคะ?

ให้อภัยแหละในการมากราบขอขมา

ก็ต้องปล่อยให้ ต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะคะ
คือเหตุการณ์ตามคลิปภาพเนี่ยค่ะ

สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ
คุณลุงที่ถูกทำร้ายคือคุณลุงสวัย
งามเนธอายุห้าสิบสองคุณลุงเป็นช่างตัดผม

โอ้โห เสียงตำหนิ
เสียงด่าวัยรุ่นกลุ่มนี้มาเพียบเลย
จริงปฏิเสธไม่ได้ด้วยพฤติกรรมนะคะ

นายนบพรหรือในอามทองพิลา

เข้าใจผิดว่าลุงสวัยพูดว่า

ว่าเนี่ยพ่อเนี่ยเป็นรุ่นน้องลุงนะ
ก็รู้จักเห็นหน้าค่าตากันมาแต่เด็กอะเนาะ

แต่สุดท้ายเขาก็ไม่หยุดไง
ก็รุมทำร้ายลุงจนลุงสลบไงคะ

แหวนจากนิ้วคุณลุงไปด้วย ค่ะ

คือในกลุ่มนี้มีสิบคนนะคะ
แต่เขาบอกว่าไม่ได้รุมทำร้ายลุงทั้งหมดทั้งสิบคนนะ

ที่สพเมืองนนทบุรีข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกาย

ตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายนะคะ

ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกาย
และชิงทรัพย์เพราะดึงแหวนของคุณลุงไปด้วย

ค่ะก็เนี่ยรุมทำร้ายกันเนี่ยดูสิคะ

เด็กชายฟลุ๊กอายุ๑๔

อีกหนึ่งคนในกลุ่มนี้ติดโควิดสิบเก้า กำลังรักษาตัวอยู่กับครอบครัวในโรงพยาบาล
ถ้ารักษาหายแล้วตำรวจจะเรียกตัวมารับทราบข้อกล่าวหา

และไม่มีใครสวมหน้ากากอนามัยเลยด้วย

โอ้โหนี่รีบไปรีบไปตรวจกันรายคนเลยนะคะ

ส่วนวัยรุ่นอีกห้าคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะ
ตำรวจก็สอบปากคำในฐานะพยาน
เพราะว่าอีกห้าคนเขาบอกว่าเขาอยู่ในกลุ่มนี้แหละ

นำตัวในฟิล์มในเกม
เด็กชายติมส่งสารเยาวชนนะคะ

นนทบุรีทั้งสี่คน
ลุงสวัยนะคะก็ลุงสวัยไปให้ปากคำเพิ่มเติม

รับพวงมาลัยยอมให้อภัย
แต่เรื่องคดีความไม่ยอมนะคะ

ของกฎหมายไปเลย พอลุงสวัย
กลับถึงบ้าน มีผู้ปกครองของเด็กที่ชื่อโหน่งที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะ ก็คือ ค่ะ
ในคลิปก็คือคนที่ใส่แจ็คเก็ตสีแดงแล้วก็แขนสีดำอะนะ

คือผู้ปกครองพาโหน่งมาขอขมา ค่ะ
โหน่งบอกว่าผมไม่ได้ทำร้ายลุงนะถ้าดูตามคลิปนะ
ก็อยากจะมาขอขมาลุงผู้ปกครองพามานะคะตามคลิปนี้เดี๋ยวลองไปดูค่ะ

คุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเราไปคุยกับลุงสวัยถึงบ้านค่ะ
คุณลุงก็เปิดใจกับทีมข่าวอีกครั้งนะคะ
บอกว่าหลังจากที่ถูกเด็กวัยรุ่นทำร้าย
ทำร้ายร่างกายจนสลบแต่สุดท้ายเด็กเหล่านี้ก็มาขอโทษที่โรงพัก
ลุงก็ดีใจนะที่อย่างน้อยก็มีสำนึก

ลุงก็พร้อมให้อภัยเขาจะก้มลงกราบ
บอกว่าไม่ต้องกราบขนาดนั้นก็ได้
ลุงขอแค่อย่างเดียวอย่าไปทำแบบนี้กับใครอีก

ตอนแรกลุงบอกด้วยว่าลุงไม่อยากจะเอาเรื่องอะค่ะ

แล้วก็กลัวด้วยว่าถ้าเอาเรื่องแล้วไม่รู้มันจะมาทำร้ายลุงอีกหรือเปล่า
ในอนาคตลุงบอกไม่อยากจะเอาเรื่องมาเลยจริง
เด็กกลุ่มนี้ตัดผมนะให้ตั้งแต่เรียนอนุบาลตั้งแต่เป็นเด็กอนุบาล
โดยเฉพาะในอาร์มตัวดีเลยอะ
ในอาร์มตัวดีคนนี้ลุงบอกเนี่ยตัดผมให้ในอาร์มตั้งแต่เป็นเด็กอนุบาล

ลุงบอกว่าพอลุงมานั่งดูคลิป

เพราะพอคนในครอบครัวรู้เพื่อนรู้
มาถามลุงกันใหญ่เลยว่าใช่คนในคลิปหรือเปล่า
ลุงบอกว่าลุงอาย
แต่คุณลุงไม่ต้องอายอย่างที่บอกนะคะเพราะคุณลุงไม่ได้ผิดอะไร

กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ต้องอาย

ต้องอับอายไม่รู้อายกันไปถึงเมื่อไหร่

คนก็จะรู้ว่าคุณเคยไปก่อเหตุอะไรไว้

ก็ต้องชดใช้ค่ารักษาตัวอะไรแบบนี้นะคะ
แล้วตอนนี้แขนลุงก็ยังเจ็บอยู่เลย
ก็รู้สึกตื้นตันใจอยู่นะ

แต่คนที่แสบที่สุดก็คือที่พ่อแม่มันมาอย่างนี้แหละ
ตั้งแต่มันยังไม่เกิดผมอยู่นี่ปีสามหกเนอะ

แล้วน้องคนนั้นที่ทำคุณลุงเลยอะเขาได้พูดอะไรกับลุงส่วนตัวไหม

เขาจะกราบตีนผมผมไม่ให้กราบเออเอาแค่นี้แหละเนาะแค่นี้
ตัวที่ตีผมไปเสื้อแดงพวกคุณก็มีคลิปใช่ไหม

มันจะให้ผมยอมความมันยอมได้ไงมันไปขนาดนั้นแล้ว
เอาความนี่ความไปขนาดนั้นแล้วก็ผมก็ต้องค่าสินไหมแทนผมด้วย
นะเพราะว่าหนึ่งคือทำให้ผมอายขายขี้หน้า
แม่ผมอายุแปดสิบไม่รู้เรื่องอะไรอยู่ทุ่งนานู่นไม่มีก็ไม่มีโทรศัพท์
แต่ว่าลูกหลานเขามีเนี่ยเขาก็ไปให้ดูเนี่ย
สวัยงามเนตร ใช่ไหมโดนเด็กกระทืบสลบคาตีน งั้นหมายความว่า
คือ ขนาดนี้แหละเออ นั่นแหละ อ่า ถูก ต้องครับ เพราะว่าเรามาเห็นสภาพตัวเองแล้วก็คนอื่นทักเราก็รู้สึก รับไม่ได้ใช่ ไหม
ผมผมอายผมเดินเนี่ยปิ๊บคุมหัวเนี่ย
กลับบ้านยังไม่ได้เลยตอนนี้ว่าจะกลับบ้านซะหน่อย
นี่นะคะเห็นใจคุณลุงสวัยมากและคุณลุงสวัยให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมว่ายังไงรู้ไหมคะ
บอกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยถ้าดูในคลิปคือเห็นแล้วว่าคุณลุงยกมือไหว้
ซ้ำจะก้มลงไปกลับถึงพื้นแต่ไม่กล้าทำเพราะกลัวมันกระทืบหัวเอา

แล้วสุดท้ายนะคะก็อย่างที่บอกว่าในอาร์ม
ก็เอาแหวนคุณลุงไปใช่ไหมแต่คุณลุงได้คืนแล้วนะคะ
คุณลุงบอกว่าแหวนนี้เป็นแหวนที่คุณลุงรักมากเพราะว่าเป็นแหวนของลูกชาย
ลูกชายลุงถูกฆ่าตายเมื่อปีห้าเก้า และลูกชายลุงเนี่ยแหวนลูกลุงก็เก็บเอาไว้
และที่ลุงไปนั่งที่ท่าน้ำตรงนั้นเพราะว่าอัฐิของลูกชายคือลอยตรงนั้น
ลุงก็เลยไปนั่งอยู่ตรงนั้นบ่อยแล้วลุงบอกว่าลุงก็ไม่ได้เมาอะไรมาก
แต่มันเป็นที่ที่ลุงชอบไปนั่งตากลมไปนั่งคิดถึงลูกชาย
แล้วกลายเป็นว่ามาถูกเด็กเด็กวัยรุ่นกลุ่มเนี้ยมาทำร้ายร่างกายนี่นะคะ
คุณลุงบอกว่าเนี่ยแหวนเนี่ยมันมีคุณค่าทางจิตใจกับลุงมาก
เวลาคิดถึงลูกลุงเอามาใส่นะนี่นะคะ
ลุงก็เลยบอกว่าอย่าไปทำแบบนี้กับใครอีกฟังเสียงลุงอีกสักรอบค่ะ ผมเบื่อแล้ว ก็ยังก็ยังไม่คืบหน้าแล้วแล้วก็ผมก็มาโดนอย่างนี้อีก มันจะอะไรนักหนาชีวิตเออ ที่ทำอะไรผมว่าให้ถึงพ่อแม่หน่อยนะ เขาเลี้ยงเรามาจริงไหม อย่าให้เขามา
ส่วนพี่ชายของลุงสวัยนะคะก็บอกว่า
พอน้องชายจะดำเนินคดีกับกลุ่มวัยรุ่นก็เห็นด้วยนะ
คือพ่อของในอามก็มาขอโทษที่บ้านแต่ก็ไม่ได้ช่วยเหลือเยียวยาอะไร
ยังไงก็ตัดสินใจดำเนินคดีกันเลยดีกว่า
การดำเนินคดีกับเด็กกลุ่มนี้เนี่ยก็หวังว่าผู้ปกครองของเด็ก
จะได้รับรู้และช่วยกันป้องกันไม่ให้ไปก่อเรื่องแบบนี้กับใครอีกค่ะ อย่างน้อยๆมันก็จะเป็นการ เรา
รู้เอาไว้ว่าสังคมเราเนี่ยมันมัน คนส่วนมากจะเพิกเฉยไม่ได้ใช่ไหมล่ะครับมันก็ต้อง
แล้วล่ะครับ ไม่เป็นต่อไป
ถูกต้องแล้วนะคะยังไงก็ต้องดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายให้ถึงที่สุด

ก็ต้องคอยดุคอยตักเตือนลูกด้วยนะ

เหมือนไปคุยกับคุณลุงสวัยบอกขอให้ถอนถอนแจ้งความให้ยอมความ
คือเรื่องราวมันเกิดขึ้นมาขนาดนี้แล้วนะคะคือใครทำอะไรจริงก็ต้องได้รับผิดชอบในสิ่งที่ทำลงไป